มาดูเรื่องนี้คุณผู้ชมคะพากันไปที่ขอนแก่นค่ะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะอยู่ดีเขาเดินมาที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
กระโดดเข้าไปถีบกระจกร้านทั้งที่ร้านเขายังไม่เปิด
ปึ้งเสร็จกระจกแตกแล้วตัวเองบอกว่า
ผมคือเจ้าชายสิทธะโอ้โหเฮ้ย
สภาพหลังถีบกระจกแล้วเป็นแบบนั้นยกมือไหว้ในขณะที่ขาก็เจ็บอยู่

เห็นแบบนี้สาธุเก้าเก้าได้ไหม?

ดูสภาพกระจกร้านเขาแตกแบบนั้นแหละค่ะ
คนแถวนั้นตื่นตกใจโอ้อย่าว่าแต่คนแถวนั้นเจ้าของร้านเนี่ยแหละค่ะ

ผู้ชายคนนี้อายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี

เขาบอกเขาคือเจ้าชายสิทธัตถะ
เสร็จแล้วมาถึงที่หน้าร้านอาหารตรงนี้นะคะ
อยู่ที่ริมถนนทางเข้าสนามบินตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
มาถึงก็กระโดดถีบเลยที่กระจกหน้าร้าน
แล้วตัวเองก็เลยเนี่ยถูกกระจกแทงเข้าที่บริเวณขาขวา
นอนอยู่แบบนั้นเลือดไหลอาบแล้วร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะจ๊ะ

เจ้าของร้านบอกหูอะไรเนี่ยร้านยังไม่ทันเปิด

วันที่ชายคนนี้มานะยังไม่ทันได้เปิดร้าน

ดังไปถึงชั้นสองซึ่งเขาอยู่บนชั้นสองของร้าน
รีบวิ่งลงมาดูพบผู้ชายคนนี้แหละค่ะนอนเลือดไหลอย่างที่เห็น
และพูดจาพร่ำเผลอบอกตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า

ถ้ามาแตะเดี๋ยวชนวนระเบิดมันจะระเบิดทันที

คือแน่นอนเจ้าของร้านบอกเอางี้

ดูดิขาสภาพเลือดอาบเลยอะ เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลอนยา
ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายก็เป็นประตูกระจกค่ะเขาบอกต้องจ้างช่างมาติดตั้งใหม่ด้วยนะ
มูลค่าสักหนึ่งหมื่นสองพันบาททางด้านของพันตำรวจโทค่ะ
ประเสริฐตุ้มฉิมรองผู้กำกับสืบสวนนะคะสภ.บ้านเป็ดท่านบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องไปตรวจหาสารเสพติดก่อนนะในตัวของนายคนนี้
อาการดีขึ้นแล้วพูดจารู้เรื่องซึ่งไม่รู้ว่าจะดีขึ้นไหมนะ
ก็จะคุมตัวมาสอบปากคำแล้วค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นอะไรกันแน่นะ
ไปโดนตัวไหนมาล่ะเนอะ โอ้นั่นน่ะดิ